กระตากระตา
เพลงมา

อ้าว เห็นไหมล่ะ

ปั๊บเลย นี่

พ

Pineapple. ฮะ
Pineapple pen. Apple pen. แองจี้ตกแสงแล้วหนู

ยกขาด้วยค่ะ เขายกขาอย่างนั้น

มา อย่าพึ่งสิดนตรีไม่ เนี่ยค่ะ

วันเต้นแรงมาก อย่างนี้ดิ

ข่าวใส่ไข่ ตกลงเฮ้ยของพี่มีคอลเลกชันพี่นี่อะไรลองสิ ของพี่เหมียว เออลืมไปเลย เอามามา

เชื่อแล้วล่ะว่าเป็นผู้กำกับนางอาย

เอาคุณผู้ชมสดนะคะ

ข่าวใส่ไข่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า

วันนี้พี่ต้องบอกว่าพี่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ

เมื่อวานพี่ไปทำอะไรมาดึกดื่น

เป็นไหมเวลาใกล้จะถึงเที่ยงคืน
เพราะเราต้องตื่นผิดปกตินิดนึง ชกตัวเอง

เรือบินป่วนเซ็กส์ทอยเกิดสั่นในกระเป๋าขณะส่งขึ้น
ไม่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเอาขึ้น

โอ๊ยประเด็นมันคือว่าทำไมไม่เอาแบตเตอรี่ออกก่อน

ที่สนามบินเชียงใหม่คุณขาเจ้าหน้าที่ได้พบกระเป๋าต้องสงสัย
เป็นสัมภาระของผู้โดยสารของสายการบินแอร์เอเชีย
ขณะที่กำลังจะออกเดินทางตอน แปดโมงยี่สิบห้า เช้าเลยนะคะ

โดยกระเป๋าเดินทางดังกล่าวระหว่างขึ้นสายพานสั่น
นี่มันอันเล็กนิดเดียวเองนะมันสั่นได้ขนาด

เมื่อเจ้าหน้าที่นำกระเป๋าออกมาตรวจสอบพบกระเป๋าต้องสงสัยเปิด
ชมค่ะ ขนาด แค่แค่แค่แบบช่วงเนี้ยเห็นไหม ครึ่ง ครึ่งครึ่งมือเองอะไม่ถึงไม่ถึงเต็มมือด้วยเจ็บปวดเนาะ ดูสินิดเดียวอะ
เจ้าหน้าที่จึงทำการปิดทำการปิดเครื่องดังกล่าวและทำการจัดเก็บอุปกรณ์ลงกระเป๋าตามเดิม

เนื่องจากเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ที่ส่งผลกระทบ
ที่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในด้านการบิน
จากนั้นก็ได้ทำการโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องต่อไป
แล้วก็บินมากรุงเทพนะฮะเสียเวลาตรวจอุปกรณ์สั่นห้านาที
กระเป๋ามีลักษณะสั่นตลอดเวลา

บริเวณหลุมจอดอากาศท่าอากาศยานหมายเลขสี่
นี่ขณะที่เท่ากดตรวจสอบนะคะ

หลังจากสัมภาระในกระเป๋าเบียดไปโดนสวิตช์ปิดเปิด
สั่นขนาดที่เจ้าหน้าที่ต้องเปิดดู

เขาไว้นวดใช่ไหม กำลังจะถามว่ามันเอาไว้ทำอะไร

แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของพนักงานนะ

และมีการติดต่อประสานงานตามระเบียบขั้นตอนปฏิบัติ
อันนี้ทำให้เราชัวร์เรื่องความปลอดภัยเลยนะฮะ

เพราะเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะมองข้ามได้

ครั้งนี้โชคดีไม่ใช่วัตถุอันตราย

มีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะจากข่าวนี้
ว่าการก่อการร้ายสากลนั้นสามารถจะนำสิ่งของ

แล้วก็ถ้าหากว่าผ่านจุดเอ็กซ์เรย์ไปถ้าหากมัน
เดี๋ยวนี้เขาใช้แบบว่าขึ้นไปแล้วเจอความกดอากาศก็ระเบิดได้
ฉะนั้นมีอะไรที่เขาให้ทำตามระเบียบนั้น

สมมุติคุณไปต่างประเทศเราจะเห็นว่าการตรวจสิ่งพวกนี้

เนี่ยทุกวันนี้ไอ้แบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ว่า ร้อย มิลลิลิตร อะ ใช่ไหม
เขาซิลไงฮะเขาซิลแล้วคุณก็ไม่ใช่ไปเปิดใช้บนเครื่อง
บางคนไม่ได้จริงผิดเขาซิลขนาดนั้นก็คือเก็บ
แล้วก็ไปใช้ที่บ้านนะคะ อยากดู

เกิดมาในชีวิตถ้าเต้นเป็นจะไปขอเขาออกเทปแล้ว

เอาล่ะไปอีกหนึ่งข่าวที่เราติดตามกันมาอย่างใกล้
เรื่องน้ำนี่เลยเขาบอกว่าหกอำเภอยุธยา
เข้าเขตภัยพิบัติระดับน้ำเจ้าพญาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยแล้ว
ก็อย่างที่ไปอายุทยาปฐุมธานีที่ผ่านมานี่คือ
น้ำมาถึงเรียบร้อยแล้วคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้กรุงเทพ
พเนี่ยจะท่วมไหมจะเกิดอะไรขึ้น

แต่อย่างนี้เขาบอกว่ากรุงเทพเขาก็เดินเครื่องสูบน้ำเต็มกำลัง
รับมือกับฝนที่จะมาถล่มกรุงเทพ
บอกว่าเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพ
เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์
ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยานี้เนี่ย
จะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างใช่ นี่เขาบอกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างนะคะ
บอกในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ตุลาที่จะ
ถึงเนี่ยนะคะจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งทำให้บริเวณภาคกลางเนี่ยยังคงมีฝนตกโดยทั่วไปและมีฝนตกหนักบางแห่งจึงต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพ
ด้วยนะคะ โดยขณะนี้เนี่ยระดับน้ำในคลองสายหลักหลายแห่งอยู่ใน
ยกว่าจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะหากมีวันตกลงมาเพิ่มก็จะทำให้น้ำล้นตลิ่งสร้างความเดือบร้อนให้แก่ประชาชนอย่างเช่นเอ๋
บุรีรมในช่วงพื้นที่เขตลาดกระบังนะคะ คลองบางนาใช่ที่เดิมเลย เดิมๆหมดเลยแต่ถ้าสมมติวันนี้ไปแถวนนทบุรีเราไปดูตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราจะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสูง
เนื่องจากตัว เองเนี่ย บ้านอยู่ติดน้ำ ก็จะนั่งดูตลอดเหมือนกันว่าเฮ้ย สูงเลย อืม
บ้านพ่อก็ไปดูทีไรก็จะแบบเฮ้ยระดับน้ำมันค่อยสูงขึ้นเหมือนกัน
แต่ก็ยอมรับว่าปีนี้มันลงเร็วนะฮะ
ถึงเวลาปุ๊บเขาบอกบริหารจัดการเนี่ยหมายถึงว่า

มีกันแบบว่าโอ้โหทั้งลำคงเสียวกันหมดเหมือนกันเนาะ
เมื่อกี้มีคนเขียนใช่คงเสียวก็ทั้งลำ

ใช่แต่กรุงเทพเขาก็บอกชัดเจน
ว่าตอนนี้เขาเดินเครื่องสูบน้ำอย่างเต็มอัตราสูบเลย
ในเขตคลองต่างที่มีผลว่า

เขาบอกว่าสถานการณ์น้ำเหนือในแม่น้ำเจ้าพญายัง

แต่กรุงเทพก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวัง
รับสถานการณ์อย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โดยศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ

ถ้าเกิดเหตุอะไรก็จะรีบแจ้งประชาชนนะคะ
เอาอย่างนี้ทุกข่าวกำลังจะหลบไป
เมื่อวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่ง

แห่นำผ้าสีพวงมาลัยดอกไม้มา
แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้คือแป้งฮะ
มากราบไหว้ต้นตะเคียนขอเลขเด็ด

ผู้งมต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำในคลองบางไส
ซึ่งแปลกปกติต้นตะเคียนเราจะคิดว่าต้องอยู่แต่ต่างจังหวัด
อันนี้กรุงเทพเขตตลิ่งชันกรุงเทพ

ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าเฮ้ยโยมโยม

ใจเย็น อย่างงมงาย เรื่องของเรื่องเนี่ย ไม่ทันแล้วท่าน
คือชาวบ้านเนี่ยมาเล่าให้เจ้าอาวาสวัดมะกอก
วัดมะกอกที่อยู่ย่านตลิ่งชันนะฮะ ฟังฟังว่า ค่ะ
เห็นเจ้าแม่ตะเคียนจมอยู่ในคลองบางไส

ในที่สุดก็ไปงมครอง

ตะเคียนทองฝังโคนสามต้น

อยู่ในคลอง อยู่ในคลอง นั่นเลย

ซึ่งเมื่อประชาชนรู้กันหรือชาวบ้านแถวนั้นรู้กัน

ริง มากันเต็มไปหมดเลย พุ่งมาเลย
ใช้คำสวยหรูมากพลังศรัทธา
ลังศรัทธามากันอย่างหนาแน่นจริง

นี่เขาใช้แป้งแบบแป้งแป้งเด็กใช่ไหม

แต่ที่สำคัญเนี่ย หนึ่งในนั้นคือที่เขาบอกเป็นไม้หายาก พองเลย
ก็คือเป็นตะเคียนดำด้วยนะฮะ นี่ไง อันนี้

ไม้ที่ตัดมาไม่ใช่แบบต้นที่ล่วงลงมา

ฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนจมอยู่ในคลองบ้านไซเนี่ยนะฮะ
ข้างวิหาร พระป่าเลไลของวัด
ในที่สุดก็ไปขอให้มูลนิธิร่วมกับตันยูมางม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ที่ผ่าน มา ถูกต้องปรากฏว่า เป็นไปตามฝันเลย อืมร่วม กตัญญู งมด้วย
พบต้นตะเคียนจำนวนสามต้นจมอยู่จริง
เอาขึ้นมาหนึ่งท่อนเนี่ยความยาวต้นแรกนะฮะ
จุดหก เมตร สิบสี่มดดำเน้นตัวเลขนะคะ
คือเกือบ สิบห้า เมตรแต่คูณ สิบสี่จุดหก เมตร
และที่สำคัญเป็นไม้ตะเคียนดำ
ซึ่งถ้าสมมุติตามทางด้านศัยศาสตร์หรืออะไรก็ถือว่าเป็นไม้มงคล
ใครมีไว้เนี่ยจะเป็นประดับมงคลประดับเสริมบารมีอะไรอย่างนี้
เป็นไม้ที่เรียกว่าหายากแหละไม้ตะเคียนดำเนี่ย
แล้วก็วันที่ยี่สิบหกงมขึ้นมาอีกหนึ่งท่อนนะฮะ
ขนาดความยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตรพี่
เมื่อกี้สิบสี่จุดหกคือ ยาวกว่าเดิมอีก อันแรก สิบ สี่จุดหก อันนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเมตรเนี่ย เป็นไม้ตะเคียนทอง เราก็ดูไม่ เขาดูกันเป็นนะฮะวันละท่อนสิบเจ็ด จุดเจ็ด เออเออดูยังไงอะ ไม่รู้เขาดูเขาดูของเขากันออกเนาะอุ้ยตรงแนวเลยอะแสดงว่ามันเป็นต้นที่สูง มาก สิบสี่ เมตรไม่มีสูง อย่างงี้ไม่รอดสิบสี่เมตรตายแล้วยาว แบบ เอออันนี้น่าจะตะเคียนดำ นี่เนาะ แล้ว ต้องสวยมากจริงๆ พี่ ทุก วันนี้ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะซึ่ง สมัยก่อน คง โอ้ยต้นไม้ต้องแบบ
เขาก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว ว่าตามประวัติของวัดมะกอกที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสมัยพระ
ครูวิสุทธิ์นะฮะที่ศรีราจารย์เนี่ย
เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยก็มีการสร้างสาราวัด

เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้ตะเคียนจำนวนมากเลย จริงดิ
ใช้กั้นดินในคลองป้องกันไม่ให้น้ำตลิ่งพัง
เยอะขนาดเอาไม้อย่างนี้มาเป็นเขื่อนเลย
แต่ต้องยอมรับว่าสองร้อยปีที่แล้วอาจจะมีนะพี่

แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ถูกดินโคนทับถม

ส่วนที่ชาวบ้านเข้ามาขอหวย
คนที่มีโชคมีลาบก็ต้องเป็นคนที่มีวาสนา
คนที่ประกอบคุณงามความดี
คนที่ทำบุญทำทานไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาบมาง่าย
ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมที่ทำกันมา

หลังจากเจ้าอาวาสบอกว่าอย่าเพิ่งงมงาย
เขาบอกในระหว่างที่ยกขึ้น
ระหว่างที่ยกไม้นี้ขึ้นนะครับจากฝั่งเนี่ย
มีคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับเห็นตา
กำลังจ้องดูว่ายกไม้ขึ้น

ซึ่งเขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับคนครึ่งซีก

ถูกครึ่งซีกแบบว่าเหมือนกับแบบเรา

เหมือนกับคนครึ่งซีกมีตา

นี่ไงลูกตา สองจุด นี้แล้ว ก็ข้างล่างตรงนี้เป็นปาก จุด ดำ สองจุดอ๋อนั่นไง พี่
ยังแล้วสิเหมือนกับเหมือนเป็นโอ้ตาคนจริงว่ะ เป็นรูปลูกตาเลย

มีจมูกแต่มันคือเงาของของการไอ้นั่นของน้ำของสั่นน้ำ

คุณคิดว่าไม้ตระเคียนดำจะขาวไหมละ

เด็ดกันก็ได้ปรากฏว่าคนถ่ายรูปแล้วติดรูป

อ๋อวัน นี้มีอีกคุณคุณแม่บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าคนที่จะถูกหวยต้องทำบุญทำทานแล้วแต่บุญวาสนา
คุณหนุ่มเขาถูกเยอะมากนะเขาเป็นคนมีบุญวาส

เหมือนกับไอ้อิ่มอิ่มก้าวมหาชื่ออะไร
พี่ เฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าวนะเขาก็มีดวงทางด้านนี้ เฟี้ยวฟ้าว ตอนนี้มันชื่อเฟี้ยวฟ้าว เออใช่

ถูกหลักล้านเหมือนกับพี่นางสิริพร

มันถึงได้เปลี่ยนชื่อตลอดเวลา
ฟ้าวเป็นอะไรไปเรื่อยเลย

เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเนี่ยเมื่องมจับน้ำขึ้นมาปุ๊บเอาละ
ขนาดยาวความยาวท่อนแรกเนี่ย สิบสี่จุดหก ท่อนที่สอง สิบเจ็ด

ฉันชอบร่วมกับตันยูจังเลยทำได้ทุกอย่าง

ถ้าสมมุติเราไปฝันอุ๊ยฉันฝันฉันฝันแล้วไปบอกร่วมกับตันยูเขาจะไปงมให้เราไหม
ไม่หรอกหนูว่าอันนี้เขาคงไปบอกกับทางเจ้าอาวาสวัดก่อนแล้วแหละ

แต่เขาก็ไปงมให้นะแล้วเจอจริง

แล้วเจอสามท่อนอย่างที่ฝันก็ฝันว่า

นี่ก็สาม โอ้

อันนี้ในแง่ของคนที่ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ดิฉันเชื่อ
มันจะฝันแล้วมันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้แสดงว่า
น่าจะมีแรงอะไรบางอย่าง

มีบ้านใครที่ใช้ไม้ตะเคียนทำบ้านบ้างอะ

น้ำมันยังตกแล้วก็ยังออกมาลำอยู่เลย

ลำด้วยแล้วก็น้ำมันทุกวันนี้ก็ยังตกอยู่เลย

ตอนที่มีข่าวว่า บริษัทหนึ่งเนี่ย
กำลังจะนำพลอยไปโชว์อยู่ที่งาน

แล้วก็ถูกขโมยไประหว่างทางนะฮะ

เมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบรามได้จับกลุ่มตัวในทีมาง

สัญชาติกัมพูชาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่เจ้าของพลอยนี่เขาไปแจ้งเนี่ยนะฮะ
และร่วมกันลักทรัพย์กับนางยวนเทน

โดนข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับการคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
นี่คือภาษากฎหมายก็คือ ขโมยของเขาจาก ที่เขาล็อกไว้ที่เขาเก็บเอาไว้นั่นแหละท่านผู้ชมขานั่นนะฮะอืมอืม ค่ะ
จะจับกุมได้ก็ไม่ได้ไกลนะคะบ้านพักในซอยสาทรสิบเอ็ดแยกห้าอยู่ที่หรูหราจังเลยนะย่านยานาวา นั่นน่ะสิสาทรสิบเอ็ดแยกห้านี่มันนี่มันช่วง เขาอยู่ได้ยัง
ทางสารสิน ไม่ไม่แต่ก็มี
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ข้างในในเนื่องด้วยบริ
ษัทปิยมิตรจำกัดได้เข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนก็ แจ้ง ความ แจ้งโอ้ตายละ แจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะคะว่าไว้ ตำรวจ หล่อ โอ้ เสีย
นำพลอยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ เม็ดหรือว่า สี่ร้อยสี่สิบ กะรัตมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท จะนำไปแสดงในงานบางกอกเจมส์นะคะ
แต่ว่าหายไปในระหว่างทางที่จะไปแสดงเนี่ย

นี่ตำรวจไปสืบสวนปรากฏว่าเจอนะฮะผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาดของบริษัทที่ขนส่งนี่แหละค่ะคุณ นะฮะ โอ้โฮ
แล้วก็นำพลอยดังกล่าวไปทั้งสองคนเลยผู้หญิงผู้ชายนะฮะ
จึงได้ติดตามจับกลุ่มตัวและสามารถจะยึดพลอยของกลางบางส่วนได้
แล้วก็เลยไปตามที่แหล่งค้าอัญมณีเจออีกค่ะ
สามารถตามคืนได้กว่า สามสิบ รายการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เม็ดหายไปนิดเดียวเหลืออีก สิบสาม เม็ด
แต่ว่าเป็นชิ้นใหญ่ที่หายคือชิ้นใหญ่ชิ้นแบบเบ้ง

มูลค่าสูงเนี่ยน่าจะหลุดลอดไปในตลาดค้าอัญมณี อย่างไรก็ดีจะเร่งติดตามและขยายผลต่อไป

แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย กูแต่งตัวทุกอย่างดีหมด ในร้านเหรอ ดีหมด

นางรู้แล้วว่าร้านนี้มีเม็ดขนาดนี้

เสื้อผ้าแบรนเนียมเขาบอกว่ามีปุ๊บโจรมีหมดค่ะ

ถวบ้านหล่อนนะ อะไรผิวมาบรอง ผีอะไรอะ

คนครึ่งม้าค่ะเหมือนเซนทอร์แต่ที่บ้านหนูเรียก

ภาษาเหนือเหรอมาบรอง ไม่รู้เขาแม่บอกว่าผีมาบรอง

เหมือนปากกามองบลัง มองบลังอะไรอย่างเงี้ย

ว่ายังไง แล้วพี่ม้าว่า ไม่มีไม่มี
ผีอะไร ผีไม่มีผีผีแล้วอะ ฉันถามที
กระสือมีไฟด้วยไง เออ นาง บอกเหมือนจังเลยอะ ฉันไม่

เราอย่าคิดว่ารายการของเราเป็นข่าวหรือวาไรตี้

เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ เอาแองจี้

โทรหาข้างบ้านไม่มีใครรับเลยนะจ๊ะหลับกันหมด

เป็นเพราะขโมยจะไปขโมยของก็นี่อย่างนี้

อย่างนี้ได้ ไม่ได้ค้านอาจารย์เจษฎานะ แต่ขโมยที่ไหนส่องไฟจนชาวบ้านเห็น นั่นดิแล้วส่องไฟ

แล้วมันเป็นอย่างนี้กันทุกที่โจรก็เลยจะเป็นกระสือกันหมด

ตรงนั้นมันเป็นที่น่าขโมยของไหม

แล้วชาวบ้านเนี่ยขโมยวัวขโมยควายกันอยู่หรอ

เพราะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอำเภอท่าเรือ

แปดสิบกิโลจากกรุงเทพ
เมื่อวานนี้นะเขาบอกว่าไอ้ไฟประหลาดที่คนบอกว่ากระสือกระสือ
จนทุกคนเนี่ยจะต้องเอาข่าวนี้มาเล่ากันหมด
เนี่ยเขาบอกเมื่อซูมกลับเข้าไปเนี่ยพบลักษณะใบหน้า คนผมยาว
ซึ่งคนในระแวกนั้นต่างเชื่อว่าไอ้ดวงไฟประหลาดเนี่ย
แล้วข้างล่างเห็นไหมมันเหมือนเป็นเส้นเส้นเส้น
มือนกับเป็นเหมือนกับที่เราในตำนานกระสือ

ล่าสุดครับรองศาสดาอาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ย
ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ออกมาวิเคราะห์อะไรให้เราฟังหลายอย่างเนี่ยนะฮะ
ท่านเป็นอาจารย์จากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์

ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊คของเขาคือเจษดาเนี่ย
โดยมองว่าลักษณะของมุมกล้อง

คล้ายถ่ายจากที่สูงลงพื้น
ถูกต้องอาจารย์เพราะมันคือ
เขาอยู่บนตึกนี่แหละ มันคืออะไรอะ

เขาก็ติดไว้ตามบ้านนึกออกไหมแล้วก็ถ่ายลงมาอันนั้นไม่แปลกถูกต้อง
ซึ่งหากเป็นคนเดินมาพร้อมกับหลอดไฟก็น่าจะมีลักษณะเดียวกัน

เมื่อตรวจสอบจากต้นต่อของคลิปก็ถึงบางอ้อ

ไม่ใช่กระสืออย่างที่หลายคนคิด
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานคุณนายม้าถามว่า
ทำไมหญิงห้อยถึงมีแสง
คุณนายม้าบอกกระสืออะไรไปเอาแบตเตอรี่มาจากไหนแองจี้เขาทำยังไง
แล้วเธอไปทาอะไรใส่ปากแองจี้กินอะไรแล้วเธอไม่เช็ดปากน่ะ

ต้องมีเลือดไหลออกจากปากไง ต้องนิดนิดนึงอันนี้ หนูคิดว่า
การแสดงหนูพอกับน้องแต้วเลยนะ

แองจี้เป็น กระสือ ดูตลกมากคิดได้ยังไงครับวะเขาถามเธอเป็นกระสือที่ตลกมาก
ไม่คือหนูต้องการพยายามอธิบายให้คนดูเข้าใจง่ายที่สุด

ใช่คือคนดูเอ๊ะกระสือยังไงใครทำได้ยังไงเนี่ย

เอาอย่างนี้เมื่อวานคุณนายม้าเขาบอกว่ายังไงนะ

เออเออหน้าเบะปากเบะปากเบะปากมองบน

ทำไมพวกเธอไม่ตอบกันล่ะ คนนี้เขาน่าชอบแองจี้มากเขา

ชอบแองจี้แน่ดูสิกระสือมาแล้วเมื่อกี้ก็ชมตอนเต้นด้วย

หิ่งห้อยมันมีนั่นที่ก้นมันอยู่แล้วนี่ ถูกเขาบอก
ทางวิทยาศาสตร์จะได้อธิบายว่า
หิ่งห้อย เนี่ยมีอวัยวะ ที่ทำให้เกิดแสงอยู่ บริเวณส่วน ท้องคุณนี่คืออะไรไม่มั้งอ๋ออันนี้ภาพเราเอง
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเพศผู้มีอวัยวะทำแสง
แล้วก็เพศเมียก็มีปล้องเดียวกัน
แต่บางชนิดตัวเนี่ยเต็มวัยเพศเมียเนี่ยมีรูปร่างลักษณะคล้ายหนอน
มีอวัยวะทำแสงด้านข้างคุณนี่ไงนะฮะ

ซึ่งสารสองตัวนี้ได้มาจากหิ่งห้อยโดยตรงเลยนะ
แสงที่เกิดจากหิ่งห้อยเนี่ยเป็นแสงที่ปราศจากความร้อน

และก็ปริมาณแสงสว่างที่เกิดขึ้นก็นับว่าน้อยมาก
เพียงหนึ่งในพันของแสงจากเทียนไขธรรมดาด้วยนะ
จิ๋วเดียวแต่มันเยอะเยอะ

เหมือนกับที่เราไปนั่งดูหิ่งห้อยมันเหมือนเป็นไฟ
ไฟ แอล อี ดี เล็กๆๆๆๆๆอะ
แล้วก็แสงของหิ่งห้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจังหวะหายใจนะน้อง

แล้วแต่ตัวฮะแล้วแต่พันแล้วแต่ตัวแล้วแต่พัน
คือถ้าหายใจเข้าเนี่ยแสงเขาจะติด

อ๋อ ออกซิเจนไง แล้วก็ถูกถ้าเขาหายใจออกเนี่ยแสงไอ้ จิ๊ก จิ๊กจิ๊กมัน ก็จะดับ น่า จะดับไป นิดนึง
หิ่งห้อยจะใช้แสงของมันในการล่อเพศตรงข้าม
อ่า เขามี เขามีเรื่องราว แองจี้ หิ่งห้อยเนี่ยเขาใช้อืดแสงในการล่อเพศตรงข้าม

ไม่ค่ะแต่คุณแม่ไปสอนหนูว่าใช้เงินล่ะคะ

ไม่ใช่ไฟแล้วเขาเรียกว่าต้องใช้เงินไอ้ที่ถาม

ถึงกับพูดไม่ออก มีแฟนรายการส่งไลน์มาถามหนูอยากรู้เหมือนกัน

นี่เขาเป็นแฟนคลับคชาพาเลยนะ
แหวนที่รอดหรือเปล่าคะแหวนที่รอด

เอาไว้ ใส่ได้นิ้วนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม กับแหวนย่า

คุณนายม้าเข้าใจนะคะสรุปแล้วคำถามที่ว่า
เพศผู้เนี่ยมันก็มีอวัยวะทำแสงเนี่ย

แล้วก็เพศเมียมันก็มีปล้องเดียวกันนี่แหละ

ผู้มันจะมีสองปล้องในการทำแสง

แต่บางชนิดโตเต็มวัยเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายหนอนนั่นแหละ

มีเรื่องเล่านะว่าเหลือหิ่งห้อยอยู่ที่แบบว่า
รอผสมพันธุ์แล้วเหลือตัวเดียวในโลก

โถโถโถโถอะ
พี่เหมียวนอนน้อยก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะ

นาการสูงมากพี่เหมียว เอาละครับ

ตอนนี้เขาบอกว่ามีคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ วงการสื่อคือ

ซึ่งเขาบอกว่าโอเคถ้าเราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อย
พิษฟองสบู่แตกเราก็จะเห็นลักษณะเช่นนี้
แต่ในปีนี้เมื่อวงการสื่อใหญ่
อย่างที่เรามีข่าวใหญ่ว่าตอนนั้น
ทำได้สักพักหนึ่งก็ต้องจบ

ก่อนหน้านี้แล้วก็สกุลไทย สกุลไทย
ยักษ์ใหญ่ใหญ่มากอยู่ตั้งแต่รุ่นแม่ของแม่พี่
เขาบอกว่าปีนี้เราจะเห็นว่าค่อยจะทยอยปิด
หรือที่เขาบอกว่าหนังสือที่ทุนหนาจริงของจึงรุ่งเรืองกิจ
ของของบ้านจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยซึ่งเสร็จธุรกิจเขาเยอะจริงเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าเงินหนาสุดในที่สุดแล้วก็ประกาศปิดแล้ว
ก็ได้เอามาลงกันเหมือนกันว่าตั้งแต่เมื่อคืนว่า
สื่อหนึ่งที่ไม่น่ามีทีท่าจะปิดเพราะว่าเป็น

ทุกคนให้ความสนใจกันเยอะเหลือเกิน
มีหนังสืออะไร คือหนังสือพลอยแกมเพชร
อยู่มานานมาก พี่ชาลี ลงออกลงเองในไอจีเองเลยอะมดดำ ปิด
นี่นะฮะวันนี้ไทยรัฐเนี่ยก็ได้ลงไปแล้วว่า
คนเนี่ยถึงขนาดช็อกกันพอสมควร
เมื่อแฟนคลับเนี่ยรู้ว่าหนังสือพลอยแกมเพชรซึ่งต้องยอมรับว่า ทุกทุกคนค่อนข้างจะผูกพัน
สิ่งเหล่านี้คือสื่อที่ผูกพันกับมนุษย์ นี่ไงปีที่ยี่สิบห้า
พี่ชาลีลงเองเลยนี่นะป้าชาตรีเนี่ยนะนี่คือนี่คือไอจีของป้า
ซึ่งนิตยสารพลอยแกมเพชรก็จะปิดตัวลงในฉบับสุดท้ายวันที่ สิบหก ธันวาคม
นะฮะหลังอยู่คู่กับสังคมไทยมานานยี่สิบห้าปี
ซึ่งหลายหนังสือเนี่ยเขาปรับตัวไปเป็นสื่อออนไลน์
เราจะเห็นว่าในเครืออมรินก็เริ่มปรับตัวเป็นสื่อออนไลน์
บางคนก็เรียกร้องว่าเฮ้ยเอาพลอยแกมเพชรเนี่ยกลับมาเป็นออนไลน์ได้ไหม
ซึ่งตอนนี้เขากำลังดูกันอยู่ว่าการทำออนไลน์จริงมันก็ณวันนี้มันก็ยังไม่ได้โอเคละ

รายได้นักเขียนต่างมันไม่เป็น

เพราะว่าสิ่งนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปว่าทิศทางของหนังสือ

การจะขึ้นปกหนังสือสักเล่มหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก

ปีนึงคุณจะไปถ่ายหนังสือกันเยอะก็ไม่ได้
จนอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราขอบอกว่าเป็นอะไรที่ช็อก
เมื่อคืนนี้มีการแชร์กันมากนะฮะ

ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองอยู่หลังเซ็นทรัลเอ็มบาซี่อยู่หลังเซ็นทรัลชิดลม
ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ค่อนข้างจะแพงที่สุดของประเทศไทย
เมื่อวานเราจะเรียกเราจะเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อยู่ในสังคมมาตลอด
ครอบครัวนี้จะอยู่ในสังคมไทยแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าไฮโซ

เมื่อวานนี้นะฮะมีภาพที่คนหลายคนถึงขั้นอึ้ง
เมื่อมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่คุณเล็กเขียนด้วยอักษรด้วยลายมือ
นะฮะไม่ใช่เป็นการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่
สรุปหลักใหญ่ใจความก็ว่าเล็กก็คือคุณเล็ก

คุณเล็กก็คือคุณเล็กณปัจจุบันเนี่ย
คุณเล็กก็คือ กรรมการผู้จัดการบริษัทโรงแรมปาร์คนายเลิศ
จำกัดคุณนภาพรโพธิรัตนังกูลเนี่ยนะครับ ค่ะ

ทายาทของคุณหญิงเลอศักดิ์ ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณเล็กเขาก็มาเขียนด้วยอักษร

เล็กขอเราขอสรุปสักนิดนึงนะฮะ
เล็กในฐานะกรรมการผู้จัดการและลูกหลานของปาร์คนายเลิศ
ขอเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นคณะกรรมการผู้บริหารและครอบครัว
แจ้งข่าวสำคัญให้กับพนักงานทุกคนทราบ

จริงบางคนอาจจะร่วมทำงานมาตั้งแต่สมัยคุณย่า
บางคนอาจจะร่วมทำงานมาตั้งแต่สมัยคุณแม่นะฮะ
โรงแรมปาร์คในเรื่องของเราผ่านเหตุการณ์ต่างมาด้วยกัน
ทั้งทุกข์และสุขและเรื่องง่ายและยาก
เราก็สามารถผ่านไปได้ทุกวันนี้ นะฮะ
แต่ทุกวันนี้สถานการณ์ธุรกิจโรงแรมมีการแข่งขันสูงมาก
โรงแรมใหม่เปิดทั่วทุกมุมถนน
คณะผู้บริหารทุกท่านต่างอดทนและทำงานหนัก

เพื่อความอยู่รอดของโรงแรมมาโดยตลอด
แต่สุดท้ายทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง
ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
วันนี้เล็กก็คือหนูเล็กเนี่ยนะฮะ
ขอเป็นตัวแทนแจ้งให้พนักงานทุกคนทราบว่า
เรามีความจำเป็นที่จะต้องหยุดดำเนินกิจการโรงแรมปาร์คนายเลิศอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
เปิดถึงปีใหม่ สิ้นปีห้าเก้า ถูกซึ่ง
ซึ่งผู้บริหารจะรับผิดชอบค่าชดเชยอัตราที่กฎหมายกำหนดนะฮะ

สำหรับพนักงานที่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสมากของบริษัทแล้วก็สินน้ำใจจากครอบครัวอีกจำนวนหนึ่ง
คือขายให้กับเครือนี้นะฮะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอความร่วมมือแล้วก็สุดท้าย ก็จะให้
พนักงานไปยื่นสมัครเพราะว่าทางนั้นก็จะรับพิจารณา

คือน่าจะตรงกับเพราะว่าระบบการบริหารต้องไม่เหมือนแล้ว

ไม่ใช่ในที่สุดแล้วคนก็ถามว่า

ว่าใครเป็นคนที่ได้ที่ดินตรงนี้ไป
เพราะเขาบอกว่าเป็นที่ดินใจกลางเมืองที่ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ที่สุด
สิบห้าไร่เป็นปาร์คจริงเป็นปาร์คจริง
เป็นสวนสาธารณะที่ต้นไม้สมบูรณ์ที่สุดต้นไม้สวยที่สุด
แล้วหลายคนคิดว่าถ้าสมมุติเอาไปทำคอนโดต้นไม้หมดแน่

วันนี้คนที่ได้ที่ดินตรงนี้ไปนะฮะ
เมื่อวานนี้มีการแจ้งจากมีการทำหนังสือเนี่ยไปแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
คือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน

เจ้าของโรงพยาบาลกรุงเทพล่ะ
เจ้าของสายการบิน บางกอกแอร์เวย์ล่ะ

บางคนบอกว่าอ้าวแล้วจะเป็นโรงแรมต่อหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นโรงแรมต่อแล้ว
นี่เป็นภาพที่เขาเซ็นสัญญากันนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นโรงแรมต่อแต่จะเป็นศูนย์การแพทย์

คือเซ็นเย็นก็ปล่อยก็เป็นข่าวนี้แล้วนะ

ซึ่งก็จะต้องดูต่อไปว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อ

ซึ่งทุ่มไปเนี่ยเขาบอกว่าโปรเจกต์ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่
อาจจะเป็นศูนย์การแพทย์ที่ทันสมัยหรือเปล่า

คือเขาแบ่งส่วนหนึ่งให้สถานทูตอังกฤษและสถานทูต
ก็แบ่งส่วนหนึ่งไปให้เซ็นทรัลเอมบาซี่

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ติดตามกันให้ดีนะฮะว่าธุรกิจเนี่ย

พี่นึกออกป่ะให้อยู่แล้วประคองธุรกิจที่ตัวเองมีอยู่
อย่าเพิ่งทำใหญ่โตมากอะไรแบบนี้ใช่ไหม

ไม่มีคนซื้อโฆษณาหนังสือจนต้องปิดเพราะหนังสืออยู่ได้ด้วยโฆษณา

ในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเรามาลุ้นกันอีกหลายธุรกิจหลายเศรษฐี
เขาบอกว่าในยุคนี้ถ้าคนรุ่นใหม่ปรับตัวเร็วคุณมีโอกาสรวย
แต่ในขณะเดียวกันคนรุ่นเก่าถ้าสมมุติทำงานแบบเดิม

แค่ตอนนั้นก็บอกว่าวันนี้เช้าวันนี้คุณลองมานั่ง
ลองทุกวันถ้าสมมุติใครได้มีโอกาสตัวเองเป็นคนที่ชอบอ่าน
อ่านว่าวันนี้เราจะปรับตัวยังไงที่แบบให้ทันยุคทันสมัย
แต่คราวนี้เราจะปรับยังไงให้มันอยู่กับโลกในยุคนี้ได้
นั่นแหละช่วงหน้าค่ะคุณตอสปิติโกรธมาก
หลังมีคนปล่อยข่าวว่าเตียงหัก

อีกรอบหนึ่งโกรธมากเดี๋ยวมาฟังช่วงหน้าค่ะ

อ่าไปเกี่ยวกับคุณตอสปิติ

ใช่อารมณ์เสีย คือออกมาแบบ ถึงขนาด
เขียนแบบข้อความแบบเดือดเลยทีเดียวล่ะค่ะ
อันนี้เรียกว่าแบบ
คือหลายคนก็คงแบบว่าไปถามเขาไง
คือพอเห็นเขาไม่ลงรูปคู่กัน
ไม่สวีทหวานไม่นู่นไม่นี่
ผ่านมาล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่นุ่นวรนุษย์นะคะ

ทำไมเขาถึงไม่เอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์

แล้ว ก็ไปบอกเขาว่า สงสัย เลิกกันแล้วชัวร์เลย เขา เป็นผัวเมียกันนะ

พี่ตอสก็อารมณ์เสียจัดหนักออกมาฉะขาเมาส์
ทันทีว่าทำอะไรน่ะระวังหน่อยนะพวกผมเยอะ
ว่างมากเหรอครับหมาตัวไหนส่งข่าว

นี่ไงก็คุณนุ่นวรนุษย์เขาก็ออกมาตอบนะคะ

ใช่ก็บอกว่าเนี่ยคุณตอสก็มีเครียดนิดหน่อยเพราะว่า
กับข่าวแบบนี้ย้ำว่ายังรักกันดี
ส่วนเรื่องที่ไม่เห็นว่าหนุ่มตอสมาโพสต์
วยพรวันเกิดนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าหนุ่มตอสน่ะ

แค่นั้นเองคน

ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปเยอะ

คงจะแบบว่าประชุมเครียดแล้วไปเปิดเจอพอดีนะ

คนพูดหลายรอบแล้วไงคือแบบ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนไปบอกแล้วว่าเขาเตียงหักหนึ่งรอบ

แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงจะไม่เข้าใจว่า

เพราะมันไม่ได้พูดทำไมหลายรอบอะไรแบบนี้

มาดูเอมมี่นะคะเตรียมปั๊มลูกมีภาพคุณ
เอมมี่ค่ะเอมมี่มอ เจ๊มอ เอมมี่มรกฏนะคะ เอมมี่มัว
มีรูปที่เขาลงที่เขาไปเที่ยวกันที่ศรีพันวาแบบ

โชว์ทะเลโชว์เขาเรียกทะเลโชว์เที่ยวทะเลโชว์

ล่าสุดเมื่อมีโอกาสเจอสาวเอมมี่ก็เลยถามว่า

หมอก็บอกว่าเพิ่งไปเที่ยวทะเลมาค่ะ

ดีไม่มีอะไรมากเราเป็นอย่างนี้

วันไหนว่างตรงกันก็จะหวานให้กัน
มีเวลาให้กันก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันตอน
แล้วก็ส่วนเรื่องที่จะมีน้องนั้นนะคะก็
คนก็มาลุ้นก็ต้องรอให้ปิดกล้องก่อนเพราะว่าในละครมีดำน้ำ
ยาวเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีเพราะตัวแอนเอมี่เนี่ยอยากจะมีน้องแล้วแต่เรื่องของเรื่องเนี่ย

แล้วตัวเองก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับ
การออกกำลังกายถ้ามีน้องก็จะ

และอันนี้นะคะไฮไลท์นะคะสามี

อ๋อนางไม่อยากมีลูก มันก็ใช้ ชีวิตสามี

แต่อาจจะไม่มีก็ได้ไม่ได้รู้สึกขาด

ไม่เป็นไรเธอก็พูดกลับไปกลับมานิดนึงอ่าคือคือ
คือเธอคือสามีไม่อยากมี
คือพี่เอมมี่อยากมีแต่ไม่มีก็ได้

ยังน้อยนี่คือจิ๊บความรักของเราหวานตลอด
มีความสุขมาก เออเออเหมือนกันนะนี่

ว้าว นี่ไงสวีทวีวิ
รายการคนอวดผัว

เหนือ นี่จะมีรายการนี้ออกมาหรือเปล่า
นี่ไงเอมมี่เป็นพิธีกรหลักคนอวดผัว

นี่เขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ นี่จัดแสงไล่ อืม

คุณไปถ่ายอย่างนั้นคืนคืนคุณก็สวยถ้าคุณใช้แฟลชได้

ปากบวมเลย

ฉันก็เห็นดาราบางคนถ่ายรูปกันที
เธอเป็นร้อยรูป แล้วก็คัดแล้วก็คัด
มีโซโลแกนแสงและสี
เปลี่ยนผีให้เป็นคน

ถ้างั้นรีบส่งไฟไปที่แอง
มันมีแอปพลิเคชันของจีนอันใหม่

ที่ต้องเสียเงินเสียเงินแต่
เธอจะอ้วนยังไงเธอตบตบสวยกว่า

หน้าเป็นผืนผืนพระจันทร์
ใช้แอปนี้เข้าไปโอ้โหใส่เส้นเลือด ไม่มันดีกว่า สามร้อยหกสิบ อีกเหรอ โอ้ย

แล้วหน้าไม่ผิดปกติเลยเลย
มันชื่อแอปพลิเคชันอะไร

แคนดิตอุตส่าห์ถ่ายแป๊บนึงออกเปล่านะคะ

แอป ยี่สิบ แอปไปชั่วโมงกว่าได้หนึ่งภาพ

แล้วก็ชอบบอกว่าใสตรงไหนอะ หน้าสดใส หน้าสดหน้าสด

คนนั้นบ้านเบี้ยวคนนี้บ้านเบี้ยวเดี๋ยว

ฉันน่ะงงเว้ยฉันก็ว่าเอ๊ะฉันก็ออกกำลังกายสู้ตาย

นางนั่งตบเป็นแอปพลิเคชันเลยไม่รู้นั่งตบ
ตบตบตบตบ ถูก พี่ปี้โหลดมาแล้วเปล่า

ฉันก็นั่งจัวไม่ใช่ฉันก็นั่ง

โอ้นางนั่งตบรูปจนตัวนางเล็ก

เธอจะเอาให้หน้าวีหน้าตัวตัวเอสนั้นได้หมดเลย
ไม่มีความจริงเหลืออีกต่อไปแล้วในเรื่องรูปถ่าย

คุณแองจี้ไม่ใช่แองจี้นี้นะ ไม่จริง
แองจี้เฮสติ้ง เฮสติ้งเขาบอกว่าฉลอง แต่งงาน

เป็นเศรษฐีน้ำมันคูเวทค่ะ

แล้วหล่อแบบหล่อแบบหล่อแบบว่าตาแตกเลยอะหล่อมาก
นางทำบุญด้วยอะไรวะคุณทาริกแอล คาดูมี่เนี่ยเศรษฐีชาวคูเวต
หลังจากที่คบหาดูใจกันมาเก้าปีนะคะก็ตอนแต่งงานกันไปเรียบร้อย
ก็คุณทาริกก็ยกสินสอดมาสู่ขอคุณแองจี้ทั้งทอง เก้าสิบเก้า บาทสร้อยเพชรเงินสด
ชนิดที่ใครมางานก็ต้องตาลุกวาว ก็ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาก็เป็นวันที่ครบรอบ หนึ่ง ปีของการแต่งงานแล้วนะคะ ไม่เชื่อ
แองจี้ก็โพสต์ข้อความสั้น
ผู้หญิงบ้าบ่อนี่มักจะได้ผู้ชายดีเนาะ ไม่

บ้าบ้าอันนี้หลุดโลกเวลาหลุดโลกมันหลุดโลกอยู่

ครบเก้าปีแต่งงานเรียบร้อยเขาก็เขียนว่า
หนึ่งปีของเขาเนี่ยนะคะ

เอาอย่างนี้แต่วันนี้ก่อนออกเบรกสักนิดนึงฮะ
เขาบอกว่าดาราออกมากันทำกันเต็มไปหมดแพตตี้อังสุมารินบ้างล่ะ

พี่สิงโตเป็นแฝด เอาเด็กเอา

เราไปดูกันพร้อมกับออกเบรกกันเลยฮะ

น้ำนี้มักเห็นเปล่าพี่

โปะอาโปแปะ

ดาราสาวช่องเจ็ดนะคะชนุตราสุขสรรค์มาร่วมงานที่โรงถ่ายแล้ว
ก็เป็นแฟนกับพี่เคลลี่เขามาปีนึงแล้ว

ถูกค่ะอันนี้เป็นทางของนางเด่นทางนี้นะคะ
ถามความรู้สึกว่าเป็นไงคะจากปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
นึกถึงพี่แท้เหมือนกันค่ะทีนี้พอเดินเข้ามาพี่นักข่าว

เพราะบอกว่าปีนี้คนสนใจน้อยกว่าปีที่แล้ว

ความรักก็ดีค่ะตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้พี่ก็น่ารัก
แล้วเขาบอกว่าพี่เคลลี่เขาแซวว่าน้องอ้วน

เขาตึงเป่งปังมีค่ะหนูติดทานนม
พี่เขาก็บอกว่าอ้วนแล้วอ้วนแล้วหนูเอ็นจอยกับการกินมาก
แต่ช่วงนี้หนูเน้นออกกำลังกายนะคะเล่นโยคะ
พี่เขาบอกผอมลงนะถ้าใครทักน้องผอมลงเนี่ย

คืออยากให้แฟนแบบว่าเฮลตี้อะไรอย่างนี้

ก็ปรับอยู่ค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนรักษาสุขภาพ

บางครั้งอยากทานเฟรนด์ฟรายพี่ก็บอกว่าอ้วนก็จบ
มีต่อรองนิดนึงเป็นแฟนที่จะฟาดให้

แต่ก็เข้าใจนะ อย่ามา

รู้สึกดีค่ะเหมือนมีคนดูแลเอาใจใส่
ไม่อึดอัดบางทีเรากินเละเทะกินอะไร
บางอย่างไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้

ซุ่มปรับผังหวังโกยเหรียญ
ติ้งโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ย

แล้วก็จะมีบูมสุภาพรนะฮะ
นางเอกอังกอร์อลิซาเบธ

แล้วก็คุณมีคุณลิลลี่แล้วก็คุณกะละแม

แวบไปแวบมา คือจะไม่มีชุดเดิมเลย

แต่ในขณะเดียวกันทุกวันอาทิตย์

เตรียมตัวปูพรมรับรายการใหม่นะฮะ

ย้ายมาอยู่ที่ช่องสามพร้อมกับชื่อว่า

นะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าตั้งแต่ยังไม่ได้เอ่อ

โฆษณาก็แน่นกันเต็ม

พิธีกรไม่ใหม่นะฮะ พิธีกรยังชุดเดิมอยู่นะคะ เรายังอยู่กันสามคนเหมือนเดิม ใจไม่ค่อยดี

ตุลานี้คือจะสิบเอ็ดปี

กระหลอกคืออะไรคะพี่ผอมมากกินเยอะ แสดงว่าเปลี่ยนฉาก

แบบว่าผอมเป็นเด็กตอนนี้เป็นสาว

แล้วก็มานี่นางเอกนางอายมาเป็น

แฟนคลับที่อยู่ช่องสามแต่ละคนนะ

ต่อไปมาตลาดนี่แฮปปี้จังเลย

พระรามสี่จะมากันสี่โมงเย็นของวันอาทิตย์

นี้เลยค่ะ วันที่ สอง ตุลานะคะสี่โมงเย็นก็อย่าลืมเปิดดูกัน
โก้รับบ้านใหม่เปลี่ยนฉากเป็นอะไรไปติดตามกันเอาเอง
ต้องค่ะอีกอันหนึ่งคุณเบ้นเรสซิ่ง
ค่ะก็จากที่คุณแพทย์เมื่อกี้พูดถึงคุณแพทย์ไปแล้วใช่ไหมคะ

นะคะเป็นสไตล์แบบว่าคล้าย คล้ายๆ แน่นอนเนอะ
บิ๊กไบค์อะนี่ดูสิดูสิดูหน้ารถ เขาบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแบบนี้แล้วมันเข้าท่าดีจริงๆเลยเตรียมไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็นดู

เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเช้าข่าวชัดโซเชียลวันนี้
นอกจากประเด็นการเมืองที่ค่อนข้างจะร้อนแรงกันมากมาย

หลายเรื่องกันเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ

สำหรับรัฐมนูลชุด เรื่องนายกคนนอก

แล้วก็มีการล้อมจับคนร้ายครับ

อันนี้ข่าวที่มาสักพักหนึ่งแล้วถูกไหม
ข่าวนี้เรียกได้ว่าสะเทือนใจคนกันพอสมควร
วันนี้คุณมิ้วคุณมิ้นรออยู่ที่เช้าข่าวชัดโซเชียล

ไปกันก่อนแล้วฮะสวัสดีฮะ